อะไรที่เก็บไว้ในใจนานก็อึดอัดครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเราจึงเห็นภาพพลเอกประยุทธ์จันโอชา
อยู่ดีไม่มีปี่ไม่มีขลุยเลยครับ
เดินขึ้นไปบนโปรเดียม
แล้วก็บอกความในใจกับนักข่าว

โดยน้ำเสียงเรียบและเข้ม
รุ่งเช้าขึ้นมาก็กลายมาเป็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์ว่า
บิ๊กตู่ลุยการเมือง
ไม่ออกจากคอสช.
ไม่ปรับคอรมอด้วย

อยู่ดีเดินขึ้นไปบนโปรเดียม
แล้วแถลงเรื่อง
ว่าสนใจการเมืองเป็นยังไง
เอาลองฟังเสียงครับ เอ่อสำหรับหลายคน
จะให้ผมตอบเรื่องงานการเมือง ผมก็ผมก็ตอบได้ขนาดนี้ว่าผมสนใจงานการเมือง นะแต่การที่ผมจะตัดสินใจ
อย่างไรนะจะสนับสนุนใครก็ตามเป็นเรื่องของ อีกระยะหนึ่งนะครับที่
ผมจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะแต่วันนี้ผมสนใจการเมืองเพราะอะไรเพราะว่า
ผมสนใจในสิ่งที่ผมทำลงไปว่ามันไปถึงไหน
อย่างไร แล้วว่าน่าจะรับการสืบสานต่อหรือไม่ ผมก็จะติดตามรับฟัง
จากบรรดากลุ่มการเมืองนักการเมืองหรือพรรคการเมืองต่างๆดำเนินการอยู่ในเวลานี้ นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ใช้
ใช้คำได้แรกนี้ได้ว่าผมสนใจงานการเมือง นั่นแหละครับ คือพลเอกประยุทธ์ เหตุผลที่พลเอกประยุทธ์อ้าง
ก็เป็นเหตุผลที่เคยบอกไว้ก่อนแล้วว่า
เมื่อเข้ามาทำงานการเมืองแล้ว

ก็ได้วางแผนที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้
ฉะนั้นที่ว่าสนใจการเมือง
ก็เพราะว่าอยากจะเดินหน้าแก้ปัญหาต่อ
ทำงานที่คั่งค้างไว้ให้สำเร็จ
ไม่ว่าในงานแผนปฏิรูปประเทศ
งานที่เกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์ชาติ

ฉะนั้นสิ่งที่พลเอกประยุทธ์บอก

เข้าไปสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

จริงการเดินหน้าไปสู่นายกรัฐมนตรี

ช่องทางที่หนึ่งก็คือว่า
สมัครเป็นสมาชิกพักการเมือง
แล้วก็ให้เขาเสนอเป็นนายกรัฐมนตรี

เพราะว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ลาออก

ฉะนั้นการเดินเข้าสู่ตำแหน่ง

พักการเมืองหนึ่งพักการเมืองใด

ห้อยไว้ในสามพักในสามรายชื่อ

ใครจะมาเสนอพลเอกประยุทธ์

จะต้องรับข้อตกลงด้วยนะครับ
ไม่ใช่อยู่ให้ใครไปก็เสนอได้นะครับ

เอาชื่อเข้าไปใส่ไว้ในพักการเมือง

ถ้าพักที่เอาชื่อพลเอกประยุทธ์

เตรียมจะเสนอชื่อเป็นนายก

พักนั้นได้คะแนน

คือได้คะแนนไม่มากพอ

เสนอชื่อเป็นนายกก็เสนอได้

เมื่อสัปดาห์ก่อนโน้นว่า

แล้วเขาเสนอชื่อเป็นนายก

ว่าอ้าวไหนบอกว่าไปพูดไว้

เอาแล้วทำไมไม่เป็นไปตามหลักการ

ไม่ต้องเอาชื่อไปใส่ไว้ในพักไหนเลยครับ
เพราะรัฐมนูลกำหนดว่า

พักการเมืองที่มาเข้าชื่อกัน

เสนอชื่อนายกรัฐมนตรีจากภักดิ์นั้น

จากพักนี้ก็คะแนนไม่เกินครึ่ง
จากพักโน้นคะแนนก็ไม่เกินครึ่ง
ในที่สุดรัฐมนูลก็เปิดช่องไว้ว่า
ให้สมาชิกสภาเนี่ย

ขอเปิดช่องทางพิเศษครับ

ขอเสนอคนนอกที่ไม่มีรายชื่อ
อยู่ในบัญชีของพักการเมืองทั้งหลายเนี่ย

เขาก็มาเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายก

ทำไมไม่กล้าเดินเข้าไปสู่เวที

อีกสองช่องทางของนายกรัฐมนตรี

ประการถัดมาก็คือว่า

ถึงจะเดินทางเข้าสู่การเมืองแล้วประกาศชัดเจนแล้ว
แต่จะไม่ลาออกจากหัวหน้าคอสช.
ส่วนรัฐมนตรีที่จะไปทำงานการเมือง

ไปกับการเป็นรัฐมนตรีได้

แต่ว่าคราวนี้จะถูกจับตามองเป็นพิเศษหน่อย
เพราะว่าการเลือกตั้งคราวนี้
จะได้รับความสนใจจากนานาชาติ
จากองค์กรอะไรต่ออะไรทั้งหลายต่างประเทศ
รวมถึงจากคนการเมืองด้วย
ว่าการเลือกตั้งจะเสรีและเป็นธรรม
อย่างที่นายกรัฐมนตรีประกาศไว้ไหม
ว่าการเลือกตั้งต้องเสรีและเป็นธรรม
ส่วนเรื่องอื่นที่น่าจับตามอง
แม่นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ช่วง ท้ายๆของปลายสัปดาห์
ท่านบอกว่าเมื่อจะเดินเข้าสู่สนามการเมืองแล้วเนี่ย
ท่านจะต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้
เอาลองฟังเสียงนายกรัฐมนตรีเรื่องนี้หน่อยครับ
ผมก็จำเป็นต้องควบคุมอารมณ์ของตนเองให้ได้เพราะว่าอะไร
ไม่เฉพาะการเมืองเพราะผมก็เดี๋ยวผมตายก่อนไง
ผมเครียดมากผมก็ตายเองแหละนะ ท่านไม่มีใครตายสักคนน่ะ นะ
เพราะทุกคนมันลุมผมอยู่คนเดียวแต่ผมก็รับได้
นะ นี่แหละครับเสียงจากนายกรัฐมนตรีว่า ต้องควบคุมอารมณ์ตนเองให้ได้
แต่คำถามก็คือว่า นายกเคยประกาศไว้หลายครั้งนะครับ
ว่าจะไม่หงุดหงิดจะยิ้มแย้มแจ่มใส จะควบคุมอารมณ์ตนเองให้ได้
แต่ว่าทันทีที่ คุณสนอเทียนทอง ออกมาวิพากษ์วิจารณ์
ในการประชุมที่พักเพื่อไทย เมื่อ วันพุธที่ผ่านมา
นายกรัฐมนตรีก็ตอบโต้ด้วยอารมณ์ที่ดูเดือดพอสมควร
บอกว่านี่ดูหัวข่าวสิครับ
ฉุนป๋าเหนาะทำนายวืดนายก บิ๊กตูไล่กลับบ้าน
แก่แล้วให้ไปพักผ่อน
นี่ก็แปลว่านายกรัฐมนตรียังหงุดหงิดอยู่
ทั้งที่สิ่งที่คุณสนอพูดก็เป็นหลักการ
สิ่งที่คุณสนอพูดเป็นการพยากรว่า
ในที่สุดพักเพื่อไทยก็จะชนะการเลือกตั้ง
ฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องจับตามอง
พลเอกประยุทธ์หลังจากนี้ไปก็คือว่า
เมื่อประกาศเดินหน้าสู่การเลือกตั้ง
แล้วก็มีนัยยะสำคัญก็คือ
พร้อมจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี

เสียงปี่เสียงกลองดังขึ้นเมื่อไหร่
เสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างนานาก็จะตามมา
ผมเคยบอกไว้ตั้งแต่คราวโน้นแล้วว่า
สุภาษิตจีนบอกว่าอยู่กลางฝนต้องเปียก
เมื่อท่านจะเดินออกไปสู่กลางฝน

สิ่งที่ต้องทำให้ได้ก็คือว่า

ไม่งั้นอย่างที่นายกรัฐมนตรีบอก